มาแรงไว้ โอ้โห เอามาเลย เออคิด

ตายแล้วมันทำไมพจน์อานนท์แปลงเพศเหรอ
นี่ฉันหญิงกลางนั่นหญิงเล็กเล็กไหม

หญิงใหญ่หญิงวัยกลางคนแล้วก็ไม้ใกล้ฝั่ง

คอยดูนะฉันจะคอยดู
ถ้าเป็นอะไรไปเดี๋ยวฉันจะส่งหรีด

ส่งไลน์มาดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้นอนทับด้านข้างเยอะค่ะ

ไม่แต่มองข้างนี่เป่งมากเลยอะ
อ๋อพอดีแพ้อาหารทะเลค่ะ
แม่แม่ไม่เป่งเนอะ

พี่ม้ามองด้านล่างพี่ก็ด้านข้างพี่เป่งหนูก็เป่ง

เอามาดูเรื่องเมื่อคืนดีกว่าค่ะ
สายการบินไทยสมายนะฮะเขาก็
บินจากกรุงเทพเชียงรายนะฮะ
อลหม่านวุ่นวายกันไปหมดเลยผู้ โดยสารก็ ทำไมคะ
ตกค้างอยู่ที่สนามบินราวสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
เพียงแค่คำพูดสั้นว่าระเบิด
คำนี้เนี่ยจะสั้นแค่ไหนผลกระทบก็แรงค่ะ

เนื่องจากมีผู้โดยสารซึ่งเป็นเยาวชน
พูดกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเที่ยวบินสุวรรณภูมิแม่ฟ้าหลวง
ซึ่งก็ภายหลังพบว่าเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่สิบสี่เท่านั้นเอง นะฮะ อือหือ
เดินทางกลับจากฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็พร้อมคณะนักเรียน

แล้วก็กับอาจารย์นะเรียนกับอาจารย์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งจากจากจังหวัดเชียงราย
ซึ่งก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
โดยเมื่อพนักงานต้อนรับของขอตรวจตัว เดินทาง
เพราะว่าจะได้ดูว่านั่งที่ไหนอะไรยังไง
พอดีเด็กคนนี้เนี่ยเขาก็ถือสัมภาระมาเยอะแยะมากมายเต็มมือไปเลย
ก็ไม่สามารถที่จะล้วงตัวที่อยู่ในกระเป๋าอะไรของเขาได้ใช่ไหม ค่ะ
ดังนั้นเยาวชนคนนี้ก็จึงบอกให้พนักงาน
เนี่ยพนักงานต้อนรับช่วยหยิบให้หน่อย
เพราะว่ามันหยิบไม่ได้มันถืออยู่อะไรอย่างนี้
ในขณะที่ ตัวเนี่ยกำลังจะหยิบออกจากกระเป๋าตัวเองในขณะนั้น
เด็กคนนี้ก็บอกว่า ระวังนะครับ ข้างในมีระเบิด
เธอพูดเล่น ด้วยความไม่ คิดเท่านั้น อ้าว เธอพูดเล่น

คือคำว่าระเบิดเนี่ยตั้งแต่ปีที่มันเกิด nine one one ที่อเมริกา ค่ะ
เป็นคำต้องห้ามที่ไม่ให้สามารถพูด ที่ สนามบิน ได้ ตาย ก็บอกว่า

ขยับได้ปากแล้ว ขยับได้ปากแล้วลูกตา

พูดได้ขยับได้

ตั้งแต่นายวันวันเนี่ยคำว่าระเบิดเนี่ยเขาห้ามพูดที่สนามบิน

อาจารย์ไม่ต้องนายวันอยู่ที่ไหนก็ไม่ควรพูดไหมคะ

แล้วผู้โดยสารต้องถูกทยอยออกมา
แล้วตำรวจตรวจระเบิดต้องมาทันที ฮะ

แล้วคิดดูเขาเสียเวลา สี่ ชั่วโมง

ใช่ดิฉันขอบอกเออลืมไปว่า

ไม่เอาสิเราโป๊ะแตกคนอื่นจะไม่เอา
ไม่โป๊แค่แต่งตัวเองเหรอ ตาย ไม่มาแวะข้างบ้านสิ ไม่

เพราะว่าเพราะว่า
จ็บปวดพอแล้ว เหรอเหรอ
เหรอนั่นก็มีข่าว

เขาบอกมีคนรักใช้คำให้มันดี

เคยเจอขึ้นไป

นานมากเลยตอนนั้นไปเดินแบบกัน

ถอยหลังอะ นิดนึงนะ

ก็ถอยหลังไปนิดนึงเสร็จแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนลงจากเครื่อง นี่ไง
แล้วไปชี้ว่ากระเป๋าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน
ที่ว่า ที่ ไม่ใช่ โหลด ทั้งหมด

ที่นั่งรออยู่เนี่ยคือมันเอากระเป๋าทั้งหมดเนี่ยไม่เอาไปลงวางไว้กับพื้น ผสม
ทำไมอะ รันเวย์แล้วก็ เขาต้องเอากระเป๋าลงหมด แล้วก็ให้เราเนี่ย
เดินลงไปแล้วชี้ของฉันอะถูกต้องก็ไปอยู่ที่ลาวไม่เล้าอะ
ไปอยู่ที่ตรง ที่จัดให้แต่เดินไปไปนั่งรออีก ที่จัดให้
เป็นอีกชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง แต่ปกติเขาเอาเข้าสายพาน
สายการบิน number ไม่ ใช่นั่นไม่ได้ คือเมื่อเป็นเรื่องระเบิด เขาจะไปปนอะไรใครไม่ได้
เครื่องบินต้องไปจอดแยก ใช่ แล้วกระเป๋าต้องลงจากเครื่องบินทั้งหมด ในหลุม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ไปปะปนกับ คนอื่นใช่ กับ ใคร เออ คนอื่น
แล้วก็ผู้โดยสารจะถูกเอาไปจัดอยู่ในที่หนึ่ง แต่ต้องไปชี้ก่อนว่า
นี่กระเป๋าฉันแล้วถึงจะแบบ ถ้าเดินลงมาจากบันได ตำรวจก็จะมา
อย่างเงี้ยเธอ นะทีนี้ ถามว่าคนที่ต้องเสียเวลาสี่ชั่วโมง
มีไหมที่กำลังจะต้องต่อเครื่องบินไปที่อื่นถูกไหม อันนี้อันนี้หนักสุดเพื่อมีงานต่อ
หรือว่าเครื่องเวลาไม่ทันเสียเงิน
เสียเงินไม่เท่าไหร่เสียงานอย่างนี้ก็มีนะคะ
ซึ่งเห็นบอกว่ามีผู้โดยสารบางคน
ถึงขนาดที่ต้องตีตั๋วสายการบินอื่นให้ รีบไปให้ทันงาน อื่น
ก็คือน้องดาราของเรานี่แหละค่ะ
น้องวาวากับน้องออม
ต้องกลับจากเชียงรายมากรุงเทพ
เพื่อที่จะขึ้นเครื่องจากกรุงเทพต่อไปลอนดอน

ค่ะก็เลยต้องเสียเงินซื้อตั๋วใหม่

สเก็ตใหม่แล้วก็เพื่อที่จะกลับมาให้ทัน

ตรงนี้เธอเป็นเด็กอายุสิบสี่นะคะ
โทษทันทางด้านอาญาเนี่ยก็คงจะทำอะไรเธอไม่ได้นะคะ อืม

แต่แพ่งเนี่ยมันยอมกันไม่ได้ค่ะ
ความเสียหายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
คงจะต้องเรียกไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่เข็ดไม่หลาบ
ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย

อย่าให้พูดเล่นโดยไม่รู้จักกาละและเทศะ
แต่บางทีผัดว่าพ่อแม่อาจจะสอนแล้ว

เหมือนกับอยู่ดีเด็กมันอาจจะ คะนองขึ้นมา คึกคะนอง

ให้เร็วที่สุดก็ต้องไปลงที่พ่อแม่อีกอะ

แต่มันอีน้องนี่อาจจะขนองขึ้นมาในกระทันหัน
หรืออะไร ก็แล้วแต่ไง นั่นถูก ต้องแต่ยังไง ก็ตาม

โอ้ยนั่นอีกเรื่อง หนึ่ง มันยังไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้เรื่อง ไม่แต่ว่าเขาไม่แต่ที่เล่าคือสิ่งแรกที่คนด่าคือพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะด่าเราอะ เราก็อุ้ยคือแต่เราก็ว่า เอาอย่างนี้

มันยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะ มันเป็นมันกรูกันไปเป็นแถวอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปทุบอะ
อย่างเวลาเด็กซนในร้านอาหารพี่ก็ด่าพ่อแม่

ข้อหนึ่งอาจจะไม่ดีจริง

ข้อสามอะไร อีอารามเนี่ยอย่าหาว่าแต่เด็กเลย
อยากใช่ไหม แก่เนี่ยเคยทำผิดแล้วเหมือนกัน

ไปเข้าห้องน้ำที่เซี่ยงไฮ

ก็แบบเออไปเข้าห้องน้ำแบบแบบว่า

อันนี้ผิดพลาดอันนี้ผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจ
ฉันนะรีบออกจากห้องน้ำนะไม่ทันเลย

ไม่รู้ เรื่อง เออแล้วมันเว้าแล้วมันวิ่งฉันเห รอ ไม่ใช่
พนักงานมันวิ่งกันพลาดเลยว่าจะไปปิดตรงไหน
อันนี้เนี่ยแม่เหยียบคอลูก ดราม่ามากๆเลยแล้วก็ลูกตัวยังน้อยอยู่เลย ไว้
เดี๋ยวพักสักครู่ ค่ะ พักสักครู่ค่ะ ขวบ

ก็หลายคนหลายครอบครัวเนี่ยมักจะมีการดูแล
แล้วก็การลงโทษลูก

นะคะ ซึ่งซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่า
สำหรับการลงโทษลูกที่กระทำความผิดเนี่ย
ถือว่าเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนเลยทีเดียว
แล้วก็พ่อแม่ควรพิจารณาถึงวิธีการทำโทษให้ดีด้วย
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่มัน
เขาเรียกว่าฝังใจลูกไป
จนกระทั่งมันจะทำให้แบบว่ากระทบกระเทือนต่อการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคต
ลูกอาจจะเป็นคนหวาดระแวง อาจจะเป็นคน หวาดกลัวอืม
อาจจะเป็นคนที่อีกหน่อยไปเจอคนอื่น

หรือไม่ก็ถ้าตีมาก
อีกหน่อยโตขึ้นก็แก้ปัญหาโดยวิธีรุนแรง
เขาคิดว่าความรุนแรงเป็นเรื่องธรรมดา ความรุนแรงจะจะจบได้
ในเมื่อแม่ซึ่งเป็นบุพการีนั้นใช้วิธีนี้
เขาก็จะเชื่อว่าแม่ทำตาม
ลองไปดูคลิปนี้กันดีกว่าว่าเขาใช้วิธีการลงโทษลูกอย่างไร
ยังไงอะ มองไม่เห็น นี่ไง นี่
เมื่อนะฮะแม่รายหนึ่งเนี่ยทำโทษลูกด้วยการใช้เท้าเหยียบหัวลูก
ตอนนี้เนี่ยเขาเอาลูกเนี่ยนะมัดไว้กับราว ทางเดิน

โดยมัดมัดมือ ไว้กับ ราว ใช่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็ แต่ที่น่า สงสาร แต่ที่น่าสงสารคือ เด็กบอก หายใจไม่ออก
พอมัดเสร็จใช่ไหม ราวตรงนี้อยู่ตรงวัดกู้เองนะ
ซึ่งในระหว่างนั้นเด็กคนนี้ก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
แล้วแล้วแม่เขาเอาเอาเท้าเหยียบคอลูกอยู่แล้วเห็นป่
นั่นแหละที่ลูกหายใจไม่ออกก็เพราะอย่างนี้แหละ และเด็กเนี่ยจะพูดว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดนะที่จะทำ
แล้วก็สังเกตได้เลยนะว่ายังมีคนเดินผ่านไปผ่านมา
อยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้ สนใจอะไรเลยไม่ แยแสค่ะ
แล้วคลิปนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือแม่ค้าด้วยกันนั่นแหละ
เห็นแล้วสลดทนไม่ได้สลดนะทนไม่ได้

คือจริง ๆ เราเห็นบ่อยนะไอ้เรื่องประเภทมี
อะอย่างเด็กผู้หญิงตีกันแย่งผู้ชาย อื

เราก็จะถามว่าคนถ่ายคลิปนี่ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ

แต่แม่เขาบอกนะคะเนี่ยในข่าวแม่บอกว่า
น้องเขาอายุสิบเอ็ดปีเนี่ย

แล้วก็ชอบขโมยเงินแล้วก็เอาเงินไปเล่นเกม

ก็เลยช่วยกันจับน้องมัดไว้ก่อน

เพราะฉะนั้นถ้าลูกตัวเองเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่พอทำร้ายพอทำโทษลูกแล้วก็มานั่งอธิบายความเลวของลูกสารพัด อื
เพราะฉะนั้นถ้าเขามาอธิบายพี่ฟังพี่ถาม
เหรอแล้วลูกเธอโตมายังไง
การที่ลูกเธอเป็นอย่างนี้เนี่ยเธอมีส่วนไหมหรือว่าลูกเธอเป็นเอง
แต่ในข่าวเขาก็บอกนะคะว่าแม่แม่บอกว่ายอมรับว่าทำแต่ปกติไม่เคยตีลูก
แต่ที่ทำแบบนี้เพราะว่ากลัวลูกจะหนีไป
เนื่องจากเด็กชายคนนี้มักจะหายไปหลายๆวัน
ถ้าปกติไม่เคยตีเนี่ยจากจุดไม่เคยตีเนี่ยมาถึงขนาดนี้เหรอ

มันกระโดดมาอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ

ทำอะไรมันต้องใกล้เคียงกับสิ่งที่เคยทำมาก่อน โกรธอะ อื

นอกจากนี้นะยายของเด็กคนนี้นี่นะคะที่ชื่อน้องไข่เนี่ย

เขาบอกว่าเด็กชายไข่เนี่ยอายุแค่สามขวบเนี่ยนะ
เป็นลูกที่เกิดจากสามีเก่า

แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเขามีลูกสาวกับสามีใหม่
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจลูกเก่าของตัวเองใช่ไหม
ไม่รู้ ว่าเอาอารมณ์ที่ตัวเองไม่ชอบสามีเก่านี่มาใส่ที่ลูกด้วยหรือเปล่า ไม่รู้

โกรธโกรธผัว มาลงกับลูกเกิดผัวแล้ว

แต่ยังไงก็ตามเป็นแม่จะลงโทษลูกเนี่ยทำตามเหมาะตามสมเถอะ

เธอเคยทำโทษลูกถึงขนาดไหน

จำไม่ได้แล้วอะก็ตีแบบ

ตี โอ้ยมันก็เบาๆไม่เป็นไรหรอกอย่างนั้นน่ะ อืมแต่ว่าตอนตีก็โมโห

แต่โมโหว่าทำไมแบบเหมือนกับทำไมพูดแล้วไม่ฟังทำไมดื้ออะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าเราว่าคืออย่างนี้นะ

อารมณ์แม่ค้าคือแบบมันขายของคงบิซี่คงเหนื่อยแล้วคงแบบ
คือหลาย ๆ อย่างมันคงตอนนั้นมันคงจะเข้ามาแล้วเหมือนกับเขา

ถ้าเรามีสติจะอารมณ์ขนาดไหนยังไงมันก็สามารถยับยั้ง
ก็มีสติด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่ตอนนี้สติเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหน
คนเราเนี่ยมันจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีสติด้วยกันทั้งสิ้น

ไม่คือจริง ๆ แล้วคนเรามีสติใช่ แต่ตอนนั้นเนี่ยสติมันหายไป ชั่วคราว มันหลุดอื
เพราะสติเนี่ยมันคือรั้วกั้นระหว่างความคิดกับการกระทำ
ถ้าเกิดว่าเราคิดจะทำอะไร แล้วถ้าเรามีสติมันไม่ดีปั๊บสติก็จะปิด

แต่ถ้าเกิดเราคิดอะไรที่ไม่ดีแล้วสติมันหายไป มันก็รู้ว่าหายไปมันก็ออกมาเป็นการกระทำไง อืม
และสมควรไหมในสังคมของคนไทยเราเนี่ยมันยังอยู่ในคำที่ว่ารัก วัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ตีพอประมาณเหมือนอย่างที่เมื่อกี้เขาตีอะ
ไม่ฟังก็ต้องพูดอีกทำอย่างพี่ไหม
ทำยังไง พี่ไม่มีลูกพี่มีหลานนะ พี่ใช้วิธีการพานั่งรถ ไปซื้อผลไม้กับอาหน่อย อ่า อ่าฮะ อืม
เขาขึ้นมาในรถปั๊บพี่ขึ้นทางด่วนเลย ขับร้อยยี่สิบแล้วก็ด่าตลอดทาง อืม
อะแม่งเขาไม่ฟัง พอเราด่านี่เขาหนีเข้าห้องแล้ว ปิด เลย อ๋อ ไปไหน ไม่ได้ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นชวนขึ้นรถบอกว่าจะไปซื้อผลไม้อู้ตอนนี้เขาได้ดิบได้ดีเป็นเศรษฐี
นี่พูดถึงขึ้นรถ ตอนนี้มี ไม่อยากเลิกอะมันพูดถึงเรื่องลูกแล้วมันชอบทำไม
แต่ตอนนี้พอดีลูกคุณโหน่งไง อ๋ออะอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ เรื่องรถด้วยใช่ไหม อ๋อโอเค อย่างนั้นอีก ลูก เอาไว้ช่วงหน้านะ

แล้วขอใส่อีกนิดนึงนะคะ เป็นข่าวนะคะ ลูกคุณโหน่งชาชาชานะคะ
ล่าสุดก็เมื่อประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะน้องเดียกิติภูมิลูกชายคนโตนะคะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ขับรถประสานงากับรถยนต์ อีกคัน หนึ่งนะคะ ประมาณแถวเขาในนี้เขียนคลองแปด น่า กลัวนะว้าย
น้องก็กำลังจะกลับบ้านนะคะบ้านอยู่คลองสอง
ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บส่วนคู่กรณีก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพจากเหตุการณ์เอาไว้ได้
เห็นภาพรถแล้วน่ากลัว

เขาขับรถมาเพื่อที่จะยูเทิร์น
แต่ขณะที่เขายูเทิร์นเนี่ยเขาอยู่เลย
เราไปดูสิเนี่ยในคลิปตอนนี้
เขาอยู่เลยแล้วอยู่

ตอนยูก็ไม่ชะลอเห็นไหม ไม่ชะลอไม่ชะลอใช่

เขาคิดว่าคนที่จะอยู่น่าจะชะลอสักนิด

แต่ถ้าเป็นแยก

เพราะคนอยู่ไม่ ชะลอค่ะ ของคน อยู่ ไปเล

ก็คือน่าจะทั้งคู่แหละค่ะเพราะว่าตรงแยกมันก็เร็วไม่ได้

ก็คือนั่นแหละว่ากันไป คือจ
จริงแล้วเนี่ยพอเราจะยูเทิร์นเราควรจะชะลอ
ส่วนคนที่ขับทางตรงเนี่ย

เมื่อเห็นคนเขากำลังจะอยู่เนี่ย
เราชะลอ แ ต่มีนะพี่เคยเจอคนโรคจิตยิ่งกว่านั้นอีก อืมคะ

เราจะอยู่เธอเร่งความเร็วขึ้นมา

ส่วนใหญ่ก็จะเร่งให้ผ่าน
แต่ว่าคือเคยมีคนใกล้ตัวมีเรื่องรถชนเหมือนกันนะคะ

เราต้องชะลอแล้วก็ความเร็วน่าจะประมาณ

เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยคือต้องถ้าเป็นแย่งนี่คือ
ยังไงเนี่ยมันต้องเบาอยู่แล้ว

ก็คือหมายความว่าถ้าเราดูกรณีนี้

ลูกชายคนเล็กของโหน่งเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุ

โหน่งก็บอกว่าลูกชายขับรถไปส่งเส้นก๋วยเตี๋ยวที่นครนายก
เหมือนมีรถมาตัดหน้าหรือถนนลื่นอะไรนี่แหละ

ถ้าเรามาจากเอ่อนครนายกอะ
มันมันก็ขับยากจริงนะคะอาจารย์

มันเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังแล้วก็

แล้วก็คือมันมี เส้นเนี้ยพี่
ตกมาแล้ว ไม่ได้ไม่หลับใน คืออย่างนี้พี่ขับอยู่ทางเลนนี้ใช่ไหมคะ หลับในเหรอคะ
ปรากฏว่ารถสิบล้อเนี่ยแซงขึ้นมา เขาถือเป็นรถใหญ่ เขาแซงมา อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็ยอมเขาไงหลบเข้าข้างทาง ไปที่ไหลทาง
ปรากฏพอหลบไปเจออะไรรู้ป่ะเจอรถคุณยายเข็นย่าในความมืด
มันเป็นกลางคืน พอเราเห็นรถคือเราก็ต้องเราก็ไม่ชนคนใช่ไหมหลบตกลงไปเลย อุ้ย
อาจารย์ขับเอง ไปกับใคร ไม่ไปกันสองคน
ไปกับดาราที่ไปถ่ายละครด้วยกัน โอเค นี่ตรงนี้อะไรใครจะผิดกันนะเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเราจะวิเคราะห์กันเนี่ย เราคงวิเคราะห์ไม่ได้ถ้าตำรวจวิเคราะห์ ต้องให้ตำรวจวิเคราะห์
ต้องต้องให้กฎหมายเข้าไปดูแลแต่ว่าด้วยส่วนตัวนะคะ
ก็เห็นน้องเดียมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรน้องก็ น้องก็ไม่ใช่เด็กแบบ
ไม่ใช่คนคึกคะนอง เออใช่ ไหม อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่อะค่ะ แล้ว ก็ คือกลางๆอะไม่ได้เป็น คนแบบว่ารุนแรงอะไรขนาด นั้นอื อืม
มีคนบอกว่าวันนี้เราซีเรียสจังเลยแต่เรื่องอะเรื่องมันน่าซีเรียสทั้งนั้นเลย
คือถ้าไม่ไม่อยากซีเรียสนะคะ ช่วยไลน์ส่งให้กับคนหาข่าวด้วยค่ะ
ถ้าเกิดคนหาข่าวไม่ซีเรียสเราก็จะไม่ซีเรียสถ้าคนหาข่าวมาอย่างนี้ ช่วยไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ซีเรียส
ดูสิตั้งแต่เรื่องอะไรเกี่ยวกับระเบิดบนเครื่องบินมาจนถึงเรื่องของการทำโทษลูก
ซึ่งเรื่องการทำโทษลูกนี่สุดยอดแห่งการซีเรียสเลยนะจะบอก เธอทำอะไรไม่ได้นอกจากคิด วิ แยกแยะแล้วก็มาป้อ เออ วิเคราะห์ โป๊ะแล้วก็ ลาแล้ว
นะคะลาค่ะ สวัสดีค่ะ เออ มันเครียดจริงๆนะวันเนี้ย